เรื่องของหัวอกคนเป็นหนี้คุณภาคภูมิน่าเห็นใจนะ

เป็นหนี้ทกศธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร

รายหนึ่งเนี่ยเป็นหนี้เครียดจัดถึงขั้นผูกคอตาย
อีกคนนึงเป็นหนี้เครียดเหมือนกันแต่เขาแก้ปัญหาด้วยการร้องเพลง

แตกต่างกันนะคะแต่น่าเห็นใจทั้งคู่ไปดูคลิปการร้องเพลงกันก่อน
ปีนี้ราคาไม่ดีเงินเลยไม่พอ วอนผู้จัดการพอ
ส เงินผมไม่
พ่อโปรดจงเห็นใจ ถึงปี
คิดว่าจะไปตัดดอกแต่ตอนนี้ไม่มีทางออกเหมือนคนจนตรอก
ทำชะไหน แต่ต้อง
รอราคาของยัง
หน่อย หรือว่าราคาที่ลอยถอยลงต่ำกว่านี้อีกหน่อย ขายยางเท่าไร รายได้พอ
ยังไม่ พอ วอนผู้จัดการธกส เงินผมไม่พอ

แล้วก็น่าเห็นใจด้วยค่ะ
คนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสุรชัยค่ะเอาไปโพสต์
บนหน้าเพจข่าวอุดรธานีนะคะ
เป็นเสียงครวนจากสวนยางตัวจริง
คือนั่งร้องอยู่ที่โต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ทกศเลยนะคะ ครับ
เนื้อร้องเนี่ยก็โอดครวนเรื่องของปัญหาราคายางพาราตกต่ำ
เขามีเงินไม่พอที่จะไปจ่ายหนี้ทกศ.
ก็เลยร้องเพลงที่หน้าโต๊ะของเจ้าหน้าที่ทกศเลยว่าเห็นใจหน่อยได้ไหม
คนที่ไปดูก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะเลยเข้าไปให้กำลังใจเยอะมาก
บอกว่าให้สู้ชีวิตต่อไปนะเนี่ยค่ะ กลั่นออกมาจากใจณขณะนั้นเลยเหรอ
จริงไม่มีเงินใช้หนี้ไม่มีเงินที่จะมาผ่อนหนี้กับเขา
น่าเห็นใจนะคนเป็นหนี้มันเครียดมากจริงนะคุณภาคภูมิ เขียนมาสอนเอ้ย
เป็นหนี้แล้วไม่มีเงินจ่ายมันไม่มีทางออกไม่รู้จะทำยังไง

ตัวแต่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นคนถ่าย
เป็นคนถ่ายจริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
เขาไปทำธุระที่ทกศธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
อยู่ที่ตำบลศรีสุโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แล้วคุณลุงที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เป็นชาวสวนยางพาราเขาเดินทางไปจ่ายหนี้ที่ทกศ.
คุณลุงมีเงินติดตัวไปหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ระหว่างที่คุณลุงคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วต้องจ่ายเงินเนี่ย
เขาได้ยินเจ้าหน้าที่ทกศถามเรื่องเงินที่ไม่พอจ่ายหนี้ครบตามกำหนด
คนถ่ายเขาบอกว่าเขาได้ยินไกล
เขาก็ไม่มั่นใจว่ายอดที่ต้องจ่ายคืออะไร
แต่ได้ยินเสียงลุงชัดว่าลุงยืนยันว่ามีแค่พันห้าเท่านั้นเอง
แล้วก็ระหว่างที่คุยกันระหว่างคุณลุงกับเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ

เขาเห็นเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยค่ะ

แต่เนื้อหาไม่มั่นใจว่าคุณลุงร้องสด
หรือว่าคุณลุงอัดเตรียมเนื้อมาอะไรมา
แต่งกรอนมาที่บ้านแต่งเนื้อเพลงมาจากที่บ้านหรือเปล่านะ
แต่ร้องจบแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงต่อ
คนถ่ายคลิปก็ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ

เพราะว่านั่งอยู่ดูจากกล้องมือถือที่ใช้ถ่ายเนี่ยก็อยู่ไกลหน่อยนะ
ใช่ค่ะแต่เสียงชัดเลย เสียงเข้ามาชัดเลยนะครับ
ผมดูราคายางที่ประกาศไว้ล่าสุดเมื่อ สามสิบ มีนาคมนะคุณเขียนมาสอน
ยางแผ่นดิบเนี่ยสี่สิบสามบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม
น้ำยางสด สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ถือว่าราคาตอนนี้ไม่ดีฮะ ใช่ค่ะ
ชาวสวนยางบอกเราหน่อยก็ได้นะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
เนี่ยคนก็ให้กำลังใจกันเยอะนะคะ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งคนค่ะคราวนี้เนี่ยเครียดหนักถึงขั้นฆ่าตัวตายนะคะ
นายสรศักดิ์ศรีสุวรรณอายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เครียดเป็นหนี้ทกศสามแสนห้าหมื่นบาท
ตัดสินใจใช้เชือกผูกคอตายกับต้นเงาะหน้าบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
วันนี้เนี่ยครอบครัวพร้อมญาติพี่น้องก็นำศพของนายสรศักดิ์ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ

ภรรยาชื่อว่านางอำนวยสังเกื้อเล่าให้ฟังว่าสามีเป็นคนดีมาก
สาเหตุก็คือเครียด เอาที่ดินที่เป็นสวนยางพารานะคะ
ครับสิบสามไร่ไปจำนองไว้กับทกศอืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามีก็ส่งดอกเบี้ยให้ทุกปี ครับ
ปีหนึ่งก็เจ็ดแปดพันแต่ไม่ได้ส่งเงินต้นคืนให้กับทางทกศ.
เพราะราคายางตกต่ำจริงจ่ายได้แต่ดอก
จ่ายได้แต่ดอกเงินต้นไม่ได้จ่ายบางปีก็ต้องทำเรื่อง
ไปขอผ่อนผันในการชำระหนี้ก็เลยเครียด
บอกว่าสามีบ่นให้ฟังเป็นประจำสุดท้ายก็คิดสั้น
ผูกคอตายเขียนจดหมายลาตายเอาไว้ด้วยนะว่าที่ดงที่ดินอะไรที่มี
ยกให้กับทางครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะครับ
การจัดงานศพญาติพี่น้องก็มาช่วยกันเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเพราะภรรยาของนายสรศักดิ์บอกว่าตัวเธอเองเนี่ย
ก็ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว ทีนี้หนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยจะยังไง ครับ
ก็อยากจะให้ธกสมาช่วยเหลือเรื่องของการผ่อนผันการชำระหนี้ให้กับครอบครัวของเธอด้วยนะ คะ ครับ
คือเวลาที่มีเรื่องของอุทธกภัยนะหรือว่าเรื่องวาตภัยเรื่องเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างเนี่ย
ทกศเขาก็จะผ่อนผันหรือว่ายืดเวลาชำระหนี้ให้อยู่แล้ว
แต่ในช่วงเวลาปกติเกษตรกรที่ไม่มีเงินจะไปผ่อนหนี้ทกศ
จะด้วยราคาพืชผลการเกษตรอะไรตกต่ำเนี่ยผมว่าลองไปถามลองไปคุยกับทกศก่อน
เผื่อเขาจะมีวิธีในการช่วยเหลือหาทางออกให้อืม

แต่ไปมีหนี้นอกระบบอีกเนี่ยอันนี้มันจะหนัก มันจะหนักเป็นทวีคูณ
ยังไงลองคุยกับทกศนะครับอย่าเพิ่งคิดสั้นนะฮะอย่าเพิ่งคิดสั้น
ลองคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อน น่าจะยังมีทางออกอยู่นะคะ
สำหรับกรณีการเสียชีวิตแล้วเนี่ยแล้วหนี้ยังค้างอยู่
คนที่เป็นลูกหลานเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องดูว่ามีมรดกตกทอดอะไรหรือเปล่า
อย่างที่คนเสียชีวิตบอกว่ามีที่ดงที่ดินยกให้ลูก
ก็เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องเอาไปขายถ่อตลาดแล้วก็มาใช้หนี้อะไรกันเป็นทอดอีกไง

อย่าคิดว่าเราจบปัญหาด้วยการตัวเราเนี่ยตายไปซะ

ใช่ค่ะตกไปที่ทายาทค่ะคือทายาทได้มรดกมาเท่าไหร่ก็ต้องชดใช้หนี้ไป
แต่ไม่เกินมรดกที่ได้อย่างนี้ค่ะ